งานบุญกำฟ้าของชาวไทยพวนถือเป็นงานประเพณีใหญ่ที่ต้องเตรียมทั้งกำลังคน และเตรียมทั้งข้าวของให้พร้อม
ซึ่งทั้งนี้แล้วในวันกำตอนหรือวันศุกร์ดิบนั้น ชาวไทยพวนแต่ละบ้าน
ก็จะต้องเตรียมวัตถุดิบสำหรับการทำข้าวหลามและเตรียมพื้นที่สำหรับการเผาข้าวหลาม
เมื่อถึงเช้าวันกรรมใหญ่ก็จะต้องเร่งมือในการทำข้าวจี่
ให้ทันกับเวลาในการเตรียมภัตตาหาร เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์
ด้วยวิธีการหาบการคอนเครื่องคาวหวาน และไปรวมตัวกันที่วัด
วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน